คือล้อมวงกันนะ ค่ะ

มทหนูบอกว่า

ว่ามีกัญชาคนเขาเอาไปสูบเขาไปอะไรกัน
กัญชาทางการแพทย์เท่านั้น
อันนี้กัญชาเพื่อการแพทย์เสรีใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่รู้การแพทย์หรือเปล่า
แต่ล้อมวงกันสี่คนหั่นซอยกัน
แล้วมีคนหนึ่งหันเท้าไปหารุ่นพี่

เอามีดแทงคุณผู้ชมฮะแทงรุ่นพี่ฮะ
แล้วเนี่ยเป็นตอนที่ชาวบ้านวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ

ไม่เสียชีวิตได้คุณผู้ชมฮะขออภัยนะแทงเข้าหน้าอกเลย

ชาวบ้านก็ต้องไปประคองร่างเขาไว้
วุฒิชัยนอนหมดสติอยู่ริมถนนครับ
ในชุมชนหมู่ห้าตำบลกุฎจิกอำเภอท่าคันโท
กู้ภัยมาถึงปุ๊บก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุเกิดบ่ายวันที่ สิบสาม กันยายนครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพท่าคันโทเนี่ย
ไปจับกลุ่มคนก่อเหตุคือในเอ
ในเออายุ ยี่สิบสองปี เอาขึ้นรถเลยค่ะไปโรง พยาบาล
แล้วก็ยึดของกลางมาด้วยเป็นมีด
เป็นมีดแหลมเลยนะยาวสักสามสิบเซนก็หนึ่งไม้บรรทัดอะ

มาให้การซัดทอดว่าก็นี่แหละ
เอนี่แหละเป็นคนแทงพี่วุฒิชัยจนเสียชีวิต

แล้วก็ตำรวจก็เลยพอเห็นดังนั้น
ตามมามาจับกลุ่มแล้วก็พาไปสอบสวน

นั่งล้อมวงกันบนแคร่หน้าบ้าน

จะเสพกัญชากันแล้วแบ่งกันนะ
หั่นซอยอะเอาไปหั่นซอยอะ
เอาไป แต่พี่วุฒิชัยเนี่ย ค่ะ

น้องเอเนี่ยนะเตือนให้หันเท้าไปทางอื่นเนี่ยพี่ อืม

ตนเนี่ยหยิบมีดที่ตอนแรกซอยกัญชา
แล้วเขาก็หลบหนีมาครับอีกคนที่อยู่
นี่แหละมีดที่เขาใช้หั่นซอยกัญชากัน

วีระอายุสี่สิบหกปีคนนี้ก็อยู่ในวง

เพราะว่าสนิทกับวุฒิชัย จังหวะนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เห็นอีกทีคือหันไป
งกันแล้วอะ เขายื่นมีดเขาบอกอภิวุฒิเอามีดไป อภิวุฒิมีดแต่ไม่รู้ว่ายื่นยังไง

ครับแต่ อ๋อเขาเขายื่นแบบนี้เขาเขายื่นแบบนี้ แต่ไปเห็น

เราไม่ใช่จริงว่าตอนจังหวะที่เขาแทงลงไปน่ะ

ครับเขาก็ชักมีดขึ้นมาอีก ครับ
เราก็วิ่งสู้กันไงขัดขืนกันสู้กับเขาสู้เลย
ก็เลยไปมันก็เลยวิ่งไปแล้วคนคนเจ็บน่ะ

นี่พี่วีระแกก็พยายามสาธิตให้ดู

เป็นยังไงเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น

พ่อของนายเอคนที่แทงพี่วุฒิชัยอะนะ

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างประสานขอเอกสาร

รักษาอาการจิตเวชจากทางโรงพยาบาล

คือพ่อเอเขาเชื่อนะว่า
ลูกของพ่อเนี่ยไม่ได้มีเจตนา

ขึ้นอยู่กับการทำสำนวนคดีของทางของทางตำรวจแหละครับ

กับนายเอครับนี่ฮะแคร่ตรงนี้เลยฮะ ค่ะอืม